ขนมไข่เดี๋ยวนี้หาทานยากแล้วนะ
ขนมไข่ที่ทำจากเตาถ่านที่แบบว่าเป็นสูตรดั้งเดิม

เพราะฉะนั้นเที่ยงแบบนี้ยั่วกันหน่อยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปทานขนมไข่เตาถ่าน
ที่เป็นเจ้าแรกของจังหวัดสงขลาค่ะ
ร้านไม่ได้ใหญ่นะแต่ว่ายอดขายถล่มทลายเลยคุณค่ะ
ขนมไข่เตาถ่านนะคะของร้านเลิศเบเกอรี่

ซึ่งเป็นร้านรถเข็นธรรมดาคุณเห็นไหม
แต่คนไปซื้อเยอะมากนะคะ
ตั้งอยู่ริมถนนนางงามด้านหน้าตลาดทรัพย์สินเขตเทศบาลสงครา
ใครไปบอกเลยนะจ๊ะห้ามพลาด
อย่างนี้แหละอยากกินเลยคุณยิ่งร้อนอย่างนี้นะ

เพราะอะไรถึงห้ามพลาดล่ะมันก็มีเหตุผลของมันนะคะ
เพราะว่าขนมไข่เตาถ่านของร้านนี้
กรอบนอกนุ่มในฉ่ำลิ้นมากจ้า
นี่ฉ่ำลิ้มด้วยเนยเค็ม
แล้วมันลงตัวมากส่วนประกอบส่วนผสมเนี่ยนะคะ

ถ่านที่สั่งตรงมาจากเมียนมาร์
เมียนมานะคะเป็นฐานไม้โกงกลาง
ซึ่งจะให้ความร้อนได้ดีร้อนนาน
ทำให้ขนมไข่นุ่มฟูเท่ากันหมด
มันก็รักษาอุณหภูมิได้ดีนะ
ใช่คุณวุฒิชาติเลิศชวลิศอายุหกสิบเอ็ดปี

รุ่นสองค่ะรุ่นคุณพ่อขายมาตั้งแต่โอ้โห
จนถึงปัจจุบันนับอายุแล้วหกสิบหกปีค่ะ
ลับความอร่อยของที่นี่คือการทำขนุนแบบ
สดใหม่ให้เยอะทุกวันไม่มีค้างคืนค่ะ
แต่ละขั้นตอนล้วนพิถีพิถันนะคะ
ซึ่งเกิดจากการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญและช่ำชองของคนในครอบครัว
เพราะฉะนั้นแล้วคุณเห็นไหม
ทุกชิ้นออกมาสมบูรณ์แบบค่ะอร่อยเหมือนกันทุกชิ้นนะคะ
คือการันตีด้วยคุณภาพมาตรฐาน
ทีนี้ความอร่อยคุณผู้ชมค่ะ
นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปไปถามลูกค้าหน่อยสิ
คนที่จะบอกได้ว่าอร่อยไม่อร่อยก็คนที่ทานถูกไหม
จริงนักข่าวของเราต้องกินเองฮะชิมเองเลยนะฮะ

ลูกค้าที่ซื้อบอกว่ารสชาติจะออกมันหอมหวานอร่อย
ที่อื่นคือไม่เท่าเลยนะ
ที่นี่ซื้อแล้วต้องแบบทานให้หมดอะ
กล่องละสิบขายกล่องละร้อยสิบบาทมีห้าสิบลูก
หรือถ้าจะซื้อเป็นถุงก็ถุงละห้าสิบบาทได้ยี่สิบห้าลูก

คือเราเคยเห็นแต่แพ็คใส่ถุงมาแล้ว
ค่อยได้เห็นวิธีการทำสดร้อนแบบนี้นะฮะ